มีกรณีเพลิงไหม้ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับเกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้
สร้างความเสียหายกับแผงค้าแล้วก็ร้านค้ากว่าหนึ่งร้อยสิบร้านค้าด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ยังประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้ล่าสุดทางกรทมได้ออกมาตรการสี่ด้านด้วยกัน
เพื่อเยียวยาผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบ ติดตามจากรายงานครับ
สภาพแผงร้านค้าภายในโครงการ ยี่สิบสอง และโครงการ ยี่สิบห้า ของตลาดนัดจตุจักรถูกไฟไหม้อย่างหนัก
เหลือเพียงโครงเหล็กสีดำให้เห็นเท่านั้น
เหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้ค้าได้รับความเสียหายมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ แผง
รัชดาวานิชประดิษฐ์หนึ่งในผู้ค้าที่ร้านถูกไฟไหม้เล่าว่า
ขณะเกิดเหตุไฟไหม้นั้นตนอยู่บนเครื่องบินเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
ทันทีที่ถึงสนามบินเชียงใหม่ก็ต้องเป็นลมล้มทั้งยืน
บรรดาคนรู้จักต่างกระนำส่งข้อความมาบอกว่าร้านตนเองถูกไฟไหม้
ซึ่งรวมมูลค่าความเสียหายแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ล้านบาท
ชีวิตตอนนี้ยังมืดแปดด้านไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป
ไม่รู้ แต่พอพี่จอมลงเครื่องปุ๊บ เปิดมือถือก็มีแต่คนโทรเข้ามาแล้วก็ไลน์เข้ามา บอกว่าล้อของพี่จอมไฟไหม้พี่จอมก็เป็นลมเลยจอมก็ไม่รู้เลย อยู่อยู่สนามบินเชียงใหม่ มืดแปดด้านเลยไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อเพราะว่าเราก็มีที่นี่ที่เดียที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว วอะ ทางด้านคุณป้าเจ้าของร้านกรอบรูปท่านนี้ก็เล่าว่า
ตนเองและครอบครัวขายของที่นี่มาตั้งแต่ตลาดนัดจตุจักรเริ่มต้นเปิด
เป็นเวลาเกือบสามสิบปีตั้งแต่เปิดจนถึงตอนนี้
ยังไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนสายไฟแม้แต่ครั้งเดียว
สภาพสายไฟในตลาดนัดจตุจักรนั้นเปื่อยและเก่ามาก
มีไฟช็อตอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ยังไม่เคยได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กระทั่งมาเกิดเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ที่สร้างความสูญเสียอย่างประเมินค่าไม่ได้
ก็จะมีไฟช็อตตามเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยสายไฟไฟช็อตไฟแลบอย่างเงี้ย
แล้วไปแจ้งเขาเขาก็เอามาก็เทปมาพันลงไป แล้วเขาก็กลับบ้านไปอย่างเงี้ย
สายไฟเก่ามากเลยอยากให้เปลี่ยนสายไฟใหม่เรื่องของเรื่อง
สายไฟมันเปื่อยใช่ไหมลวดสีไปสีมาไฟมันก็แว๊บหล่นลงมา
ก็ไปแจ้งเขาตั้งนานเนี่ยเขาไม่มาทำลูกชายก็เอาบันไดปีนขึ้นไป
แล้วสก๊อตเทปพันพันแล้วก็ลงมาสวนนี่มันก็สามสิบปีเลยแล้ว

ทางด้านของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุพร้อมระบุว่าในเบื้องต้น
กทมเตรียมมาตรการสี่ด้านในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากไฟไหม้ประกอบด้วย
จ่ายเงินเยียวยาแก่ผู้ค้าทั้งหนึ่งร้อยสิบร้านเที่ยวร้านละ หนึ่งหมื่น บาทภายในวันศุกร์
เตรียมตั้งเต็นท์ให้ผู้ค้าทั้งหนึ่งร้อยสิบร้านได้ขายของชั่วคราว
รับผิดชอบค่าก่อสร้างร้านที่เสียหายให้ทั้งหมด
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองเดือนจึงจะแล้วเสร็จ
และงดเว้นค่าเช่าสำหรับผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบจำนวนหนึ่งร้อยสิบร้านเป็นเวลาหนึ่งปี
ขณะที่สาเหตุของการเกิดไฟไหม้คาดว่าน่าจะมาจากสายไฟเก่าและไฟฟ้าลัดวงจร
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเป็นผู้สรุปอีกครั้ง นาวีกลั่นเทศถ่ายภาพข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน